อยู่ใกล้กรุงเทพนี่เองที่สิงห์บุรี
พาไปดูทุ่งดอกไม้ครับ
ทุ่งคอสมอสสวยงามแห่งนี้นะครับ
โอ้โหสมาชิกชมรมแม่ค้าวัดพิกุณฑอง
ก็ร่วมกันปลูกขึ้นที่บริเวณด้านข้างขององค์หลวงพ่อใหญ่
และอยู่ด้านหน้าองค์พระพิกเนธองค์ใหญ่เลยทีเดียวนะครับ
ที่วัดพิกุณฑองตั้งอยู่กลางน้ำภายในวัดเลยนะครับ
พระอารามหลวงอำเภอท่าช้างจังหวัดสิงห์บุรี
ในช่วงนี้นะครับสภาพอากาศเย็นสบายครับ
นักท่องเที่ยวก็พาครอบครัวไปไหว้พระเป็นที่เรียบร้อย
ก็จะแวะมาเที่ยวชมและถ่ายรูปกับทุ่งคอสมอสกันอย่างคึกคัก
ไปไหว้พระไหว้พระพิคเนธเพื่อความเป็นสิริมงคล
แล้วก็พาลูกพาหลานคุณพ่อคุณแม่มาชมทุ่งคอสมอสนี่
สีชมพูสวยงามเลยนะน้องใบตองนะ
แล้วก็ในพื้นที่นี้นะครับเกิดจากแนวความคิดของเจ้าอาวาส
วัดพิกุณฑองและรองเจ้าอาวาสทั้งสี่รูป
เนื่องจากให้ต้องการเนี่ยให้แม่ค้าพ่อค้าในวัดเนี่ย
รู้สึกรักแล้วก็หวงแหนพื้นที่
ทุกคนนะครับจึงช่วยกันปลูกดอกคอสมอส
พร้อมกับวางระบบต่างในการดูแลทุ่งคอสมอส
ให้มีความสวยงามแบบนี้สร้างความสามัคคีไปในตัวด้วยนะน้องใบตองนะ
รยากาศสงบร่มรื่นส่วนบริเวณด้าน
เพื่อให้ประชาชนนั้นสามารถเดินข้ามไปกราบไหว้ได้อีกด้วย
บรรยากาศนี้ก็ร่มรื่นน่าไปเที่ยวเป็นอย่างมากนะครับ

ใช่เดินตามร่องทางที่เขามีทางเดินไว้ให้นี่แหละค่ะ
แล้วก็ไปถ่ายรูปกันได้เมื่อสักครู่เห็นมีเหมือนใส่ชุดคุยรับปริญญามาถ่ายด้วยนะ

นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่เป็นไอเดียเก๋เหมือนกันนะ
ในช่วงนี้หลายคนก็รับปริญญาเหมือนกัน